แต่อันนี้ก็ขาวจุดไหนคุณผู้ชมดูเอาเองนะคะ
ว่าขาวตรงไหนแต่เธอขายขนมโตเกียว
แล้ววันนี้ชักชวนเพื่อนมาขายด้วยมาแจกด้วย

เชิญค่ะ
ต่อเลย
เออเออเออเร็วมาเร็วมาเร็วเร็ว
ขาวไหมขาวไม่ขาวไม่รู้ช่างภาพเดินลุกมาดูจอกันหมดเลยอะ
ขนมโตเกียวขาวมากค่ะ น้องโอลีฟนะคะแม่ค้าเสื้อเปิดอกในตำนานค่ะ
ชื่อจริงชื่อว่านางสาวอรัญญาอภัยโสอายุ ยี่สิบสาม ปี เป็นแม่ค้าโตเกียวกรอบ
ชวนเพื่อนมาด้วยก็คือคุณอามี่แม็กซิมคนด้านซ้ายนะ
แล้วก็น้องยูมิโกเป็นเน็ตไอดอลแต่งตัวเป็นซานตี้เลยค่ะ
เพราะเธอไปออกบูธขายโตเกียวกรอบคนที่เห็นเนี่ย
ก็อยากจะมาเต้นด้วยอยากจะมาถ่ายรูปด้วย
นอกจากขายโตเกียวกรอบตามปกติแล้วเนี่ยนะคะวันนี้

เอาฟรีไปเลยโตเกียวกรอบเนี่ยห้าสิบกระปุก

และน้องโอลีฟก็บอกว่าหลังจากที่ตัวเอง

แต่มันก็เป็นความทุกข์อีกอย่างหนึ่ง
เพราะจากกระแสความเซ็กซี่
เธอบอกเธอกลัวนะอยู่ในความหวาดภาวะเพราะมีคนหลายคนนะคะ
เน้นผู้ชายส่งข้อความมาหา
ไม่ได้หมายความว่ารู้เบอร์โทรนะ

คือตอนนี้มีเบอร์แปลกโทรเข้ามาเยอะมาก
แต่ไลน์เรายังเห็นหน้าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่ค่อยเท่าไหร่แต่
แบบเบอร์โทรเข้ามาเยอะมากที่อัดทันก็มีประมาณ
เขาคุกคามคุกคามยังไงคะ
ประมาณว่าเหมือนแบบขอมีอะไรอะไรประมาณนี้ค่ะ
เหมือนแบบเห็นแล้วแบบมีอารมณ์มากแบบโทรมาแล้วก็มีเสียงอย่างนี้เลยค่ะ
กลัวค่ะแต่ว่าคือเวลาเวลามาขายขนมลิฟก็จะแต่งอย่างนี้
แต่ว่าเวลากลับบ้านเราก็คือใส่ชุดปกติ ค่ะ แต่ว่าคือเขาเขาเขาอาจจะไม่ได้คิดอย่างนั้นคิด
เออเออก็

เออแต่พอกลับบ้านเขาก็ชีวิตเขาก็ปกติค่ะ
มีคนโทรไปก่อกวนเธอบอกว่าเอาใครที่อัดทันอย่างที่เธอบอกนะ
จะเอาไปแจ้งความที่สพช้างเผือกเพื่อให้จัดการค่ะ